ก่อนเข้าตลาดก็สนุกสนานคึกคืนกันนิดนึงนะคะ
ไปเช็คราคาสินค้าในตลาดของเรากันหน่อยจ้า

หมูเนื้อแดงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะเนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองค่ะทีนี้ไปเช็คราคาของผักกันบ้างดีกว่า
มาดูซิว่าวันนี้มีผักอะไรนะคะกะหล่ำปลีเขียวสิบสองบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ใบกะเพรานะคะ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม โหระพา ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็กระเทียมไทยแกะกลีบหนึ่งร้อยสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม